เขาบอกว่าเป็นอันซีนที่ยังไม่เคยเปิดให้ใครเห็นมาก่อน

ล่องใต้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดยาลานะครับ
ส่วนขึ้นเหนือไปกันก่อนที่จังหวัดเชียงรายครับ

นี่แหละจุดชมวิวแห่งใหม่นี้นะครับ
เขาเรียกว่าผาม่อนน้อย
อยู่บนดอยดาวดอยผาม่อน
ในพื้นที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายครับ
มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพันสองร้อย เมตร

แล้วก็สามารถเห็นทะเลหมอกสวยงามได้พร้อมกับชมพระอาทิตย์ยามรุ่งอรุณได้อย่างสุดประทับใจเลยทีเดียว ค่ะ
เมื่อกี้เห็นคนที่ยืนอยู่บนสรรเขามันมันสูงมากเลยนะ
ต้องเดินดีๆกิ้งหลุนลงไปนี่เรียบร้อยเลยนะครับ
แล้วต้นไม้อันนี้อยู่สูงมากเลยอะค่ะ
นี่มันกิ่งไม้ เอา อ๋อ
และด้วยความที่เป็นเทือกเขาดอยผาม่อนเนี่ยก็มีสันปันน้ำเป็นจุดแบ่งอาณาเขตระหว่างประเทศไทยกับสปปลาวนะครับ
จึงทำให้เห็นจุดชมวิวผาม่อนน้อยแห่งนี้สามารถมองเห็น ทิวทัศน์ของแม่น้ำโขงและหมู่บ้านในฝั่งสปปลาวได้อีกด้วยครับ
น่าไปเที่ยวนะคะแต่ว่าต้องระมัดระวังกันนิดนึง
ใช่ครับอย่างที่บอก มันค่อนข้างจะชัน มากๆเลยทีเดียวจากภาพมุมสูงแบบนี้นะครับ อันตรายนะคะ อืม ค่ะ
ส่วนที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลาครับล่องใต้กันเลยครับ
ก็มีแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับชื่อว่าหมู่บ้านเหมืองลาบู
ซึ่งแปลว่าเหมืองฟักทองครับ ตั้งอยู่บนเทือกเขาในพื้นที่หมู่แปดตำบล ค่ะ
ปะแต เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าลาบูถ้ำทะลุ ก็มีพื้นที่ติดกับอำเภอบันนังสตา
และกาบังจังหวัดยะลารวมถึงรัฐเคด้าของประเทศมาเลเซียนะครับ
ในอดีตพื้นที่บริเวณนี้ครับเคยเป็นเหมืองแร่ดีบุกนะครับ
ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมีความเจริญรุ่งเรือง
จนทำให้ในอดีตนะครับขุนภักดีดำรงฤทธิ์อดีต
ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาคนที่ สิบเก้า ก็นำภาพคนหาบเร่และคนและขอไปครับและต้นไม้ใหญ่
ในหมู่บ้านมาเป็นตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดจนมาถึงปัจจุบันนี่แหละครับ
อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงนะครับ
เหมาะที่จะพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
เพราะว่ามีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลายจุดเลยทีเดียวครับ
ซึ่งคิดว่าตรงนี้เป็นพื้นที่หนึ่งที่ เป็นพื้นที่ที่น่าสนใจ
แล้วก็มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
เป็นจุดที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้นะครับ
เช่นสถานที่แห่งนี้เป็นจุดชมวิว ชมทะเลหมอก
มีจุดชมดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ
ป่าเสม็ดแดงซึ่งไม่มีที่ไหน
รวมทั้ง เที่ยวชมบรรยากาศของหมู่บ้านเหมืองลาบู

เป็นเห็นบรรยากาศเก่าๆ
พี่น้องประชาชนอยู่ร่วมกันทั้งพุทธและมุสลิม
ที่จะ สามารถที่จะยกระดับในเรื่องของการ สร้างบรรยากาศที่งดงาม
เหมาะมากเลยสำหรับสุดสัปดาห์นี้
เพราะว่าในวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ทางเทศบาลตำบลป่าแต่
จะร่วมกับอำเภอยะหารและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ซึ่งจะมีพิธีเปิดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นี้อีกด้วย
ไป เริ่ม เปิดประเดิมกันเลยที่นั่นนะครับวันเสาร์ ค่ะ โอ๊ย น่าไป
กุมภาใช่ไหมคะ ถ้าใครว่างอยู่จังหวัดใกล้เคียง ใช่ครับ

ใช่ ค่ะใครไม่อยู่ใกล้ก็ตีตั๋วไปก็ได้เนาะ วันเสาร์อาทิตย์พอดีก็ได้
ได้ไปเที่ยวพักผ่อนกันด้วยนะคะ